ท่านผู้ชมครับหลังจากเรื่องราวประวัติศาสตร์ของวัดกระซ้าย
ในพื้นที่เกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาได้ถูกเผยแพร่ออกไป

รวมทั้งความลึกลับอาถรรพ์ต่างที่มีคนมาผูกคอตายโอ้โหสิบกว่าศพ

วันนี้คนไปกันโอ้โหก็ไปบางส่วนนะฮะ
ไม่ได้เยอะมากครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดสิบเก้าด้วย

แต่มีคนก็ไปเนี่ยอันนี้เป็นบรรยากาศตอนค่ำ
ค่ำค่ะก็เป็นโบราณสถานที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่แล้วด้วย

งามด้วยค่ะคนก็ไปเที่ยวกันต่อเนื่อง
แต่คุณภาคภูมิแหละเล่าเรื่องความอาถรรพ์ตลอดเลยอะ
ก็มันมีที่มาที่ไป หลังจากที่มีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดปีไปผูกคอตายนะฮะ

คนแถวนั้นก็บอกว่าโอ้โหเนี่ยมันมีเหตุการณ์อย่างนู้นอย่างนี้
วันนี้มีอีกค่ะคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับ ไปตามเรื่องนี้ต่อนะฮะ
คุณนฤทธิ์ได้ไปคุยกับคนงานในโรงไม้
ซึ่งอยู่ใกล้วัดกระซ้ายนะครับ

มาทำงานก่อสร้างที่โรงไม้
พวกนี้ชอบออกไปหาปลาตอนกลางคืน
แล้วไปพูดจาไม่ดีไปลบหลู่

หลังจากที่เธอบอกเตือนไปว่า
ค่ะเขาเฮียนเขาดุนะระวังเจอผีนะแต่คนงานพม่าสามคนนี้ไม่เชื่อไม่ฟัง
ชอบพูดจาลบหลู่พื้นที่แถวนี้ต่อมาไม่นานมีอยู่คืนนึง
มีคนงานพม่ากลุ่มนี้ไปหาปลาอีกไปแถวบ่อน้ำซึ่งอยู่ใกล้วัด
ระหว่างหาปลากันอยู่ไปเจอเสือฮะเป็นเสือตัวใหญ่ในวัด
มองมาจ้องมาที่คนงานพม่าสามคนนี้เลย แล้วส่งเสียงคำรามด้วย
นี่ฮะ คำรามมาด้วยนะครับ วิ่งหนีกันกระเจิงเลยฮะ
แล้วสามคนนี้ไม่เคยเหยียบมาที่วัดนี้อีกเลย
เขาไปหาปลาพี่บอกว่าอย่าไป เขาบอกว่าผีดุนะ
เขาบอกว่าไม่กลัวหรอกผีอะ
ผมไม่ได้มาทำอะไรผมมาหากินเขาว่าอย่างนี้
พอเขาไปหากลางคืนแล้วเขาบอกว่าเขาไม่เจอผีหรอก
แต่เขาเจอเสือแล้วเขาก็วิ่งหนี
เขาบอกว่าเฮ้ยเสือมาจากไหนพี่บอกว่าเสือหรือหมา
เขาบอกว่าเสือไม่ใช่หมาถ้าหมามันต้องเห่าเขาพูดแบบนี้

แล้วเขาก็วิ่งหนีกันใหญ่เลยเขาไปกันสามคน
เขาบอกตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากเลยคือเหมือนจะไม่ให้เข้าใกล้อะ

นี่ฮะความอาถรรพ์ของวัดกระซ้าย
อย่าว่าแต่มาขุดหาสมบัติแล้วเอาสมบัติไปเป็นของตัวเองเลย
มาหาปลาในเขตพื้นที่ใกล้ใกล้วัด
ถือว่าเป็นเขตอภัยธานก็ไม่ได้ใช่เสือมาไล่เลยฮะ
แล้วก็ยังมีเรื่องเล่าต่ออีกนะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อประมาณสองอาทิตย์นะฮะ
ก่อนจะมีเหตุการณ์ที่หนุ่มวัยยี่สิบเจ็ดปีมาผูกคอตาย
ใต้ต้นสแก่ที่วัดกระซ้ายที่เป็นศพล่าสุดเนี่ย
ช่วงดึกประมาณห้าทุ่มเธอบอกว่าตอนนั้นเธอกับสามีหลับไปแล้ว
ได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งไม่รู้เสียงใครนะ
ตะโกนเสียงดังออกมาจากวัดนะฮะอ่า
ด้วยความสงสัยว่าใครออกมาตะโกนเอะอะอะไร
เขาก็ไปดูอันนี้ไม่เกี่ยวกับเสือแล้วนะอันนี้อีกคนนึงแล้วนะ
เธอออกไปดูนะครับปลุกสามีไปดูด้วย
แต่ไม่เจอใครฮะมันมืด แต่ได้ยินเสียงจับใจความได้ประมาณว่า
พูดจาท้าทายแบบหยาบคายอะถ้อยคำหยาบคายท้าทายพื้นที่แถววัดเนี่ย
บอกว่าไหนใครบอกว่าวัดนี้เฮียนัก ออกมาให้เห็นหน่อยสิ
พูดวนไปวนมาแบบนี้หลายรอบแล้วเสียงก็เงียบไป
เธอบอกว่าเธอไม่รู้เสียงใครนะ จนมาอีกไม่กี่วัน
ก็มีข่าวว่ามีคนมาผูกคอตายใต้ต้นไม้หลังเจดีของวัด
ซึ่งเธอบอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่มันก็แปลกๆอยู่เหมือนกัน ได้ยินเสียงผู้ชายมาโวยวาย บอกว่าแน่จริงมึงออกมามึงออกมาเลย มึงไม่แน่นี่หว่ามึงไม่ออกมามึงแน่จริงมึงออกมาเลย พูดอย่างนี้เลยพี่ก็บอกเฮ้ยมัน มันท้าใครวะ แล้วมันทะเลาะกับใครเออมันจะ
ฆ่ากันที่ไหนหรือเปล่า ใช่ได้ยินที่วัดเลยแหละ เพราะว่าแถวนี้มันเงียบมันจะไม่มีใคร คือเราได้ยินจากในวัด
มันโวยวายเสียงดังมากเพราะมันกลางคืนเนอะมันเงียบสนิท

เราจะมองเจดีทุกวันไง
ขาวมันห้อยอยู่บนต้นไม้แล้วเราก็ว่าอย่างนี้
ก็เลยให้แฟนขับรถไปดูว่าเขามีอะไรหรือเปล่าที่เจดีทำไมคนเยอะ
แฟนเขาก็เลยไป พอไปเขาบอกว่าคนผูกคอตาย
ก็ไม่รู้ว่าจะใช่หนุ่มวัยยี่สิบเจ็ดปีหรือเปล่านะ
เพราะว่าลุงที่เขาดูแลวัดบอกว่าหนุ่มวัยยี่สิบเจ็ดปีที่ผูกคอตายศพล่าสุด
ศพที่สิบเอ็ดเนี่ย เขาก็เคยไปพูดลบหลู่อะไรอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วก็พูดประโยคคล้ายกันแบบนี้ประมาณเนี้ยครับ
จากปกติแล้วแม้จะอยู่ในพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์
ในพื้นที่เกาะเมืองของพระนครศรีอยุธยานะฮะ
แต่ปกติแล้วคนก็จะไม่ค่อยได้รู้จักหรือว่ามาสักเท่าไหร่
แต่วันนี้แม้จะเป็นช่วงโควิดสิบเก้านะครับแต่ก็มีมากันพอสมควรนะฮะ
ทุกคนก็สวมหน้ากากอนามัยนะฮะแล้วก็เว้นระยะห่างกันตามที่เขาได้กำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้นะครับ
ก็มีอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดาซึ่งเป็นรองประธานกรรมการบริหารสถาบันโหราศาสตร์
สภาโหราคณาจารย์วันนี้ก็มานะครับแล้วบอกกับ ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
นี่เป็นครั้งแรกที่มาที่วัดกระซ้าย พอมาถึงก็สัมผัสได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของวัดนี้
ไปรอบอาจารย์หนุ่มบอกว่า เห็นดวงวิญญาณของเหล่านักรบไทยและพม่า
ที่เสียชีวิตในอดีต ที่มาสู้รบกันอยู่ที่นี่สมัยกรุงศรียุธยา
ยืนอยู่รอบบริเวณวัดนี่แหละ วิญญาณบางตนเนี่ยแขนขาด บางตนหัวขาด
ตนยังถูกโซ่ตรวนพันอยู่อยู่รอบบริเวณวัด
อาจารย์หนุ่มบอกว่า วิญญาณของคนที่มาผูกคอตายที่นี่สิบเอ็ดศพนะที่วัดที่นี่เนี่ยวัดกระซ้ายเนี่ย
เป็นเพราะเคยมีกรรมกับที่นี่บางคนไปลบหลู่บางคนก็ เป็นลักษณะของการ เอาชีวิตแบบตัวตายตัวแทน
และทั้งสิบเอ็ดดวงวิญญาณยังอยู่ที่วัดที่นี่ ยังไม่สามารถไปเกิดได้

หากใครตั้งใจมากราบไหว้บูชาที่วัดกระซ้ายนะครับอาจารย์หนุ่มบอกว่าจะสมหวังสมปรารถนา
แต่ถ้าใครตั้งใจมาลองของมาลบหลู่มาขโมยสมบัติ
จะถูกดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ที่นี่ตามไปเอาชีวิต
หรือไม่บางคนก็ต้องเป็นบ้าเสียสติ
เรื่องทั้งหมดเป็นอาถรรพ์หรือไม่
ขอให้ท่านตัดสินใจดูจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นดูก็แล้วกัน
หรือถ้าใครไม่เชื่อจะลบหลู่
อันนี้อาจารย์หนุ่มบอกว่าก็แล้วแต่
สัมผัสได้ในวิญญาณที่เขาอยู่มาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับหลายร้อยปีครับ
เขาจะมีวิญญาณของนักรบไทยแต่ดั้งเดิม
แล้วก็วิญญาณของพม่าที่ในตอนนั้นเนี่ยเขามาตีตรงนี้และยึดไว้ช่วงหนึ่ง

แล้วก็ที่นี่เนี่ยเหมือนกับคนที่ผูกคอตายเนี่ย
เคยมีกรรมที่ผูกกับที่นี่มาก่อนด้วยหนึ่งส่วนนะครับ
แล้วก็บางท่านก็ลบหลู่ในสถานที่ตรงนี้อีกหนึ่งส่วน
เป็นวิญญาณผู้ชายโดยส่วนใหญ่ครับ ที่อยู่ครับ
แต่ที่เห็นเยอะก็คือนักรบจะเห็นเยอะหน่อย
ที่ยังไม่ไม่ใส่เสื้อถือดาบถือหอกแบบนี้ครับ

เขามีทั้งนั่งคุกเข่าแล้วก็มีทั้งยืน
ก็มีมีแบบไม่มีหัวก็มีแขนขาดก็มีขาขาดก็มี
ใช่แล้วก็มีนักโทษที่ตีโต้ตรวนมี
อาจารย์หนุ่มไปครั้งแรกนี่เห็นเลยนะ ค่ะ
กลางวันกลางวันอย่างนี้บอกสัมผัสได้เลย
มีผู้ที่มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดกระซ้ายวันนี้ด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับที่คุณนฤทธิได้ไปคุยด้วย
เป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งพ่อแม่ลูก
บอกว่าเนี่ยดูไทยรัฐนิวโชว์นี่แหละ โอ้โหพอเห็นข่าวเรื่องนี้นี่โอ้โหต้องมาเลยนะครับ ค่ะ
ความจริงแล้วดูเราอยู่แล้วไงพอดูข่าวว่ามีคนมาผูกคอตายคนนี้แล้วก็ทีนี้ก็ต่อเนื่องมาเรื่อยเรื่องวัดกระซ้าย
พี่เขาก็มากันเลยวันนี้มากราบไหว้มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ๆอยู่แล้ว อ่าซึ่งพี่เขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเขาเป็นคนอยุธยานะ อ๋อค่ะ
เอาพูดตรงนะยังไม่รู้เลยว่ามีวัดกระซ้าย คือวัดอื่นเขามีชื่อเสียงไงโด่งดังอันนี้ก็ไปกราบไหว้บูชา
ดูข่าวจากคุณภาคภูมิกับคุณเข็มสอนครับผมแล้วก็เล่าความเป็นมาเกี่ยวกับประวัติของวัดนี้ว่าเมื่อก่อนเวลามีข้าศึกจะบุกเข้ามา
มีสามวัดวัดละช่องวัดกระซ้ายแล้วก็วัดวรเชษครับ
ก็เลยอยากจะรู้ว่าเอออยู่ตรงไหนอะไรไง
ที่อยู่อายุทยามานี่ผมเป็นคนต่างจังหวัดนะครับ
ทำงานที่ยุธยานี่ก็สิบเจ็ดสิบแปดปีแล้วแต่ไม่เคยมาที่วัดนี้เลย
มาทำบุญอยากรู้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ด้วยว่าเออวัดนี้อยู่ตรงนี้นะ
มีความสำคัญด้านนี้อะไรประมาณนี้ครับ
นี่พี่มานะ เป็นแฟนลิเวอร์พูลด้วย เอาใจคุณภาคภูมิหรือเปล่า เอาใจผมต้องใส่เสื้อแมนยู
สงสัยพี่มานะมาขอพรให้แชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้อย่าโมคะ

ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลเลยคุณภาคภูมิเอาจริง
เขาอาจจะใส่มาแบบไม่ได้ตั้งใจก็ได้
ก็ถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งนะฮะที่มีแง่มุมทางประวัติศาสตร์

ให้เขาอนุญาตให้เดินทงเดินทางอะไรกันได้ก่อน

เพราะว่าทางคนดูแลวัดก็บอกเราแล้วแหละว่าถ้าเกิด
โอ้โหก็เนี่ยเรื่องราวอาถรรพ์ลี้ลับหลายต่อหลายเรื่องจริงค่ะ
ก็ช่วยกันขอพรนะฮะในช่วงเวลานี้

แล้วก็ช่วยกันพักผ่อนอยู่บ้านถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเดินทางออกไปไหนครับ